ตกลงก็เป็นอย่างนั้นจริงนะฮะมีคนจ้างวาน
คนจ้างวานเนี่ยหวังจะได้เงินชาปนกิจเอาชื่อของผู้ตายไปเข้าสมาคม
ชาปนกิจเอาไว้ ถ้าเขาตายเนี่ยคุณจะได้เงิน อืม ใช่
แต่เห็นมันญาติพี่น้องก็ไม่ใช่ทายาทก็ไม่ใช่
คุณจะเอาใครก็ได้ไปใส่แล้วไปจ้างฆ่าเขาแบบนี้เพื่อเอาเงินมันไม่ได้

ไปดูภาพนะฮะช่วงเวลาที่ไปทำแผนกันในวันนี้ครับ
นี่ฮะแม้ว่าผู้ตายจะเป็นชายเร่ร่อน

แต่ชาวบ้านเขาก็โกรธแค้น
ก็คุณทำกับมนุษย์คนนึงกับเพื่อนมนุษย์แบบนี้ไม่ได้อะ
ฟันเขาทำร้ายเขาไม่ยั้งจนเขาเสียชีวิตนะครับ
ชาวบ้านเป็นร้อยคนนะครับมารอดูการทำแผน
ผู้ต้องหาคือนายปั่นแก้วนามสกุลขันแก้วอายุสี่สิบแปดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดเกิดเหตุเลยนะฮะ
เป็นบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นายปั่นแก้วเนี่ยฆ่านายอนันต์ทองมานอายุห้าสิบแปดปีนะที่ชาวบ้านเรียกว่าจันเจ้า
เป็นคนที่อาศัยอยู่ใต้ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงในพื้นที่หมู่บ้านซาง
ใช้มีดฟันที่ใบหน้าเนี่ยสิบกว่าแผล ที่มือซ้ายมือขวาก็มีร่องรอยถูกมีดฟันด้วย
ซึ่งตำรวจสันนิษฐานแต่แรกแล้วว่า น่าจะเป็นการป้องกันตัวเอามือมารับมีด
ที่ไทยทอยถึงศีรษะเนี่ยกระโหลกร้าวนะฮะจากการถูกฟันนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่พงหญ้าใต้สะพาน ข้างเนี่ยเห็นข้าวของเครื่องใช้ต่างเนี่ย
คือเขาอาศัยอยู่ที่นี่ มีตู้มีโต๊ะมีอะไรเต็มไปหมดนะฮะ ค่ะ
เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาสองปีกว่าแล้วนะครับ
ชาวบ้านก็ตะโกนด่าสาบแช่งรับไม่ได้กับพฤติกรรมของผู้ต้องหา
เพราะมันโหดร้ายเหลือเกินนะแม้ว่านายอนันต์ผู้ตายจะเป็นคนเร่ร่อน
แต่เขาก็เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านเป็นคนดีไม่เคยทำร้ายอะไรใคร
จุดแรกที่ทำแผนนี่ครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่นายปั่นแก้วบอกว่าขี่จักรยานยนต์เนี่ยมาจอดตรงนี้
นี่ฮะเจ้าหน้าที่พามาทำแผนนะครับ

จุดที่นายปั่นแก้วบอกว่าลงจากรถก็เดินเข้าไปหานายอนันต์

จุดใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงที่เชียงใหม่ที่นายอนันต์เขาอาศัยอยู่
นายปั่นแก้วบอกว่าก็เดินเข้าไปถือมีดเข้าไป

พอนายอนันต์รู้ตัวก็มีการแย่งมีดกัน

นายปั่นแก้วบอกว่าใช้จังหวะนั้นน่ะ
ใช้มีดฟันนายอนันต์จนเสียชีวิต
แล้วนายปั่นแก้วก็หนีออกไปจากจุดเกิดเหตุนะ
ตำรวจต้องกันเอาไว้ก่อนแล้วก็รีบนำตัวนายปั่นแก้วเนี่ยทำแผนเสร็จต้องรีบไป
ทางปลาสั้นฟันที่หัวสิตรงหน้าตรงหน้าอ่าตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าผาก มองกล้องนิด กล้องไหนวะกล้องไหนครับกล้องกล้องนู้นครับ โอเคไหม อ่าเสร็จแล้ว สวัสดีเสร็จแล้วคว่ำหน้า คว่ำหน้าครับ

ทำข่าวพยายามจะถามผู้ต้องหาว่าเขาจ้างพี่มาเท่าไหร่ เพราะผู้ต้องหาบอกว่ามีคนจ้างเขามานะ ครับเมื่อเช้าตำรวจก็คุมตัวค่ะเออ อืม

นะครับทั้งนายปั่นแก้วเนี่ยก่อนพามาทำแผนเนี่ยคุมไว้อีกคนหนึ่งคือนางบัวลอยนางบัวลอยนามสกุลทะลาอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะนางบัว
ลอยเนี่ย บอกว่า นี่ฮะนางบัวลอยนะฮะนายปั่นแก้วบอกว่า
นะครับนางบัวลอยคือคนที่เอาชื่อของผู้ตายคือนาย
นันทองมารอายุห้าสิบแปดปีคนเร่ร่อนเนี่ยไปเข้า
สมาคมชาปนกิจศพนครพิง พูดง่ายๆ ค่ะ
คือ เอาชื่อเขาแล้วไปฝากเงินเอาไว้เวลาเขาตายเนี่ยเราจะได้เงิน
สุดท้ายเขาตายแล้วตัวเองไปรับเงินมาแล้วจริง

นี่ตำรวจพามาสอบนะฮะสอบที่ ภูธรภาคห้าแยกสอบคนละห้องกับนายปั่นแก้วมือฆ่านะครับ

ก่อนหน้านี้สารภาพเบื้องต้นมาแล้วเมื่อจับได้เมื่อวันก่อนวันนี้สอบอีกครั้งหนึ่งเขายืนยันเหมือนเดิมบอกว่าบัวลอยเนี่ยจ้างผม
การใช้โทรศัพท์ระหว่างนายปั่นแก้วกับนางบัวลอยอะไรพวกนี้ตรวจสอบแล้วมีการโทรหากันจริง ค่ะ
มีการติดต่อว่าจ้างกันจริงนะครับ
คือมีการใช้โทรศัพท์ระหว่าง
ปั่นแก้วกับนางบัวลอยที่ติดต่อว่าจ้างฆ่านายอนันต์เนี่ย
ตอนโทรศัพท์ทวงเงินค่าว่าจ้างสี่หมื่นบาท

หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยทวงค่าจ้างสี่หมื่นบาทนะฮะ
ก็เลยขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับทั้งคู่นะครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ของกลางคือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ที่มีข้อมูลการโทรไปทวงค่าจ้างกันนะครับ
แล้วก็เอาตัวนายปั่นแก้วเนี่ยมาเค้นสอบอย่างหนักนะ
สารภาพว่าฆ่านายอนันต์เพราะนางบัวลอยว่าจ้าง
เพราะหวังต้องการเงินค่าชาปนกิจศพเมื่อนายอนันต์ตาย

นางบัวลอยนี่ถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้ใช้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยนะครับ
แต่ว่านางบัวลอยคนนี้ฮะให้การภาคเศษนะฮะ คือบอกว่าไม่ได้จ้างนายปั่นแก้วให้ไปฆ่า
แค่ให้ไปเตือนแค่ให้ไปสั่งสอนก็คือรับครึ่งหนึ่งไม่รับครึ่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมานายอนันต์เนี่ยชอบไปนินทา กับชาวบ้านว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเธอ
ทั้งทั้งที่ไม่เป็นความจริงนะครับก็เลยให้นายปั่นแก้วเนี่ยไปสั่งสอนไม่คิดว่าจะฆ่า
เรื่องเงินสี่หมื่นที่นายปั่นแก้วโทรมาทวงเนี่ยเป็นการพูดเล่นกัน ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องเงินชาปนกิจศพเลย
โอ้เล่มาอย่าง อู้บ่ได้ยากอย่างไรอย่างทุกคนก็ว่า เบื้องต้นนี่แม่บ่ได้ยากไอ้น้อง
เลยมันมีในหัวใจ แล้วแล้วแม่ได้จะได้ตังค์กี่บาทค่าค่าไอ้ไอ้นี่ตาย โอ้บ่ฮู้
แม่เอาไปเข้าสมาคมได้กี่บาทนะเจ้า ไอ้เก้าหมื่นปลายก็เจ้า โอ้มันก็เก้าหมื่นปลายแล้วกัน อันนั้นมากินสตางค์นี่แบบเกี่ยวแบบมีอันนี้ลูก โคตรเรื่องนั้นเรื่องประกัน เกี่ยวแต่โคเธอไอ
จะบะมีในหัวจิตหัวใจบ่เคยคิด เล่าตั้งแต่หัวบ้านถึงหางบ้านอะเล่าเข้าไปไหน อ๋อคนตายเอาแม่ไปเล่า
เป็นกิ๊กคนใดเปิ้ลก็ถามเขาว่า จัดเอามึงไปเล่า แล้วก็ห้องประหลวงมา เขาว่าประหลวงเขาจะเอาเรื่องอะไรก่อนประหลวงว่าเจ้ามันเตอะอนุโลม

ตอนแรกไว้ให้มาแจ้งที่โรงพักอะก็ถึงมาเนี่ยมันไม่กลับตัว
เขาก็เลยว่าเอาคนมาคูณไว้ นะ ก็ได้ จ้างค่าอย่างสักอย่างค่าอย่าง
คนเดียวมันอะไปยังไงว่าค่ะบอกว่าไปสั่งสอนมันไปพูดมันแบบไปขู่มันเอา ผู้เล่น
เงินสามหมื่นสี่หมื่นนะมาแจ้งมามีเงินแจ้ง
มาจ้าง มาเราเป็นเหล้าหู เหล้า แม่น่ะ ไปนอนอย่างก็กัน อย่างก็เขาเรียกว่าอย่างบังกะโลก็หลังการแม่แฝก เขาเพื่อนฝูงมาอู้ฟัง มันกับอู้หน้าว่าตัวว่ามันแบบเป็นความจริงแบบหมีเนาะ มันกับอู้อื่นมาอันนี้นะเมียหาเนื้อหาได้ละ เราไว้ได้ห้องใช่ไหม
เรื่องเงินชาปนกิจศพที่ตำรวจเขาสาวไปถึงก็เนี่ยฮะ
คนนี้ฮะที่คุณกิติศักดิ์นั่งคุยด้วยเนี่ยคือนางสาวลำแพนอ่วมอ่อน ค่ะ
อดีตภรรยาของนายอนันต์หรือว่าจันเจ้า
ตอนที่นายจันเจ้าหรือว่าอนันต์เนี่ยเขาเสียชีวิตถูกถูกทำร้ายเนี่ยนะ
ตำรวจก็สืบทราบนะครับเพราะว่านางลำแพนเนี่ยเขาบอกว่า
เธอเนี่ยส่งเงินชาปนกิจศพนายอนันต์มาตั้งแต่ปีห้าแปดนะเดือนละเจ็ดร้อยบาท
เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายหากนายอนันต์เนี่ยตายนะแล้วก็เลิกกันไปแล้ว
นายอนันต์เขาก็เลยมาอยู่ที่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิง
แล้วปีหกศูนย์นางบัวลอยอยู่มาขอร่วมส่งคนละครึ่ง
แล้วก็ยังเอาชื่อของนายอนันต์ไปเข้าสมาคมชาปนกิจศพแห่งอื่นอีก
ทำให้หลังจากที่นายอนันต์ตายอดีตสามีเธอตายเนี่ย
นางบัวลอยเนี่ยได้เงินไปสองแสนกว่าบาท
เพราะว่าเอาชื่อนายอนันต์ไปเข้าไว้หลายสมาคม
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาเอกสารจากไหนไปยื่น
แล้วก็รับไม่ได้กับเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าโหดร้ายมากนะฮะ เขาไม่เคยเห็นเขาพูดอะไรนะเขาก็ไม่เห็นเขา
คุยว่าแกมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เห็นแกพูดว่ายังไง เออแต่ ที่ตะกอนมาเห็นชาวบ้านเขาก็พูดว่าคนผู้หญิงคนนี้อยากกินอะไรแกก็ซื้อให้ไงอืมแกรับจ้างได้แกก็ให้เงินผู้หญิงคนนี้ เออก็รู้มาจากชาวบ้านอีกเหมือนกัน
แต่ไม่ได้เห็นกับตาเนอะตอนนั้นน่ะแม่ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้เนาะ
ก็คือชาวบ้านที่บ้านเขาจะทำแบบนี้กันหมดคือคือเหมือนช่วยเหลือกัน
ถ้าเกิดมีการตายก็เหมือนหมายความว่าเราช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน
เราไม่รู้ว่าแกจะทำแบบนี้เราไม่รู้ว่าแกในในกรณีที่ว่าแกจะฆ่าเอาเงินหรือยังไง
เราไม่รู้ถ้าถามแม่จริงแม่ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
เพราะศพสองศพนี้แม่ก็ไม่เคยมาเผาด้วยแล้วไม่เคยมาในในบ้านด้วยว่า
ศพสองศพที่แกได้จากสมาชิกเนี่ยแม่ก็ไม่เคยรู้ด้วยว่าแกได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่รู้
แต่มีคนอื่นเขาก็พูดว่าแกได้
นายอนันต์เองเขาก็มี ญาติพี่น้องนะฮะมีพี่ชายเนี่ยมาติดต่อขอรับศพไปแล้วหลังเกิดเหตุนะครับ
เขาก็อยู่อีกที่หนึ่งบอกว่าน้องชายก็มาอยู่คนเดียว
เคยชวนกลับบ้านก็ไม่ไปนะครับจนมาเกิดเหตุ
วันนี้เราได้เจอลูกชายของนางบัวลอยนะฮะผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าไปคุยกับแม่มาในห้องคุมขังนะครับ
แม่ยืนยันว่าไม่ได้จ้างวานฆ่าจริง
แล้วก็รู้แค่ว่านายอนันต์เนี่ยชอบมาทำงานรับจ้าง
แล้วก็มาขอเงินแม่ส่วนเรื่องเป็นกิ๊กกันเป็นอะไรกับแม่
ก็เห็นชาวบ้านเขาพูดกันนะแต่ก็ไม่รู้อะไรมากกว่านี้
คุณผู้ชมคะมีสามเรื่องที่ตอนนี้ตำรวจต้องตรวจสอบนะคะ
ประเด็นแรกแล้วคือแรงจูงใจเรื่องเงินเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
นางบัวลอยยอมรับสารภาพว่าจ้างวานนายปั่นแก้วสี่หมื่นบาทให้ก่อเหตุจริง
แต่บอกว่าเป็นเพราะมีความแค้นส่วนตัวกับนายอนันต์
แต่ประเด็นคือตำรวจยังสงสัยอยู่เรื่องแรงจูงใจจากเงินชาปนกิจศพ
เพราะถ้าได้เนี่ยก็คือได้ไปเกือบแสนนึงเลยนะคะ
รวมถึงประเด็นที่สองนางบัวลอยเคยเอาชื่อชาวบ้านไปเข้าสมาคมชาปนกิจแบบนี้
เพื่อรับผลประโยชน์แล้วชาวบ้านสองคนที่เอาชื่อไปเข้าก็ตายไม่ทราบสาเหตุมาแล้ว
รวมถึงประเด็นที่สามนางบัวลอยเพิ่งรู้จักนายปั่นแก้วเมื่อไม่นานมานี้แล้วมีคนแนะนำให้รู้จัก
เลยไม่รู้ว่านี่ทำเป็นขบวนการหรือเปล่ามีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยอีกไหม
เราได้ไปเจอนายจำรัฐแสนคำนะคะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านที่นางบัวลอยคนนี้เคยนำชื่อไปเข้าสมาคมชาปนกิจ
เขาเล่าบอกว่าหลังจากที่ถูกนำชื่อเข้าสมาคมได้หกเดือนนางบัวลอยเนี่ยเอายาเม็ดอะไรไม่รู้ใส่แคปซูลใส่ถุงมาให้กินบอกเป็นยาจากญี่ปุ่นช่วยรักษาอาการอัมพฤกษ์อัมพาตคือเขามีอาการป่วยอยู่เขาอยากจะหายเขาก็กินปรากฏกินเข้าไปเนี่ยนะคะมีทั้งอาการคันคอคลื่นไส้อาเจียนจนต้องรีบไปหาหมอหมอบอกเขาแพ้ยาเขาบอก
เขาไม่รู้ว่านางบัวลอยเอายาอะไรมาให้กินเพราะหลังจากนั้นเนี่ยนางบัวลอยไม่มาหาอีกเลยแล้วก็เอายากลับไปด้วยเขาบอกว่านี่เผลอๆถ้าเกิดเขาไม่ได้อ้วกออกมาเนี่ยนางบัวลอยคงได้เงินหลักแสนจากค่าฌาปนกิจของเขาไปซะแล้วละมั้ง กินสักกำ มาถึง คันปากคันคอผมอ้วกออกหมดเลย ถ้าผมมาอ้วกวันนั้นผมตายแน่ ผมไปเข้า
ตอนเนี้ย มากินเหล้า ผมป้ามันผมว่า ถ้ามันเอายาอย่างนี้กินกินไปกินเนอะ ครับ อืม แล้วเขาว่าไงครับ มันก็ครับครับครับ
ทีมข่าวเราก็พยายามจะไปสอบถามคนในครอบครัวของนายปั่นแก้วเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ไม่เจอใครนะคะไปเจอเพื่อนบ้านครับเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่านายปั่นแก้วเนี่ยมีภรรยาแต่เลิกกันไปแล้ว
ก็อาศัยอยู่กับลูกชายวันที่ตำรวจมาจับตัวทุกคนตกใจมากเพราะจริงแล้วเนี่ยที่รู้จักกันมา
ปั่นแก้วเป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินด้วย
แต่สังเกตอย่างหนึ่งคือหลังจากที่พบศพนายอนันต์ว่าถูกฆ่าเนี่ยนายปั่นแก้วเอาแต่เก็บตัวเงียบไม่ออกไปไหนเลย

มัน อาจจะรู้จักกันหรือชอบพอกัน
เพราะว่าเขาโทรคนนี้โทรมาหาเขาเนี่ย เดือนเลยครับ
ครับ แต่เรื่องนั้น แถวบ้านนี่จะไม่รู้
ศพของนายอนันต์ในวันนี้ครอบครัวก็ทำพิธีชาปนกิจศพไปแล้วนะครับเมื่อสี่โมงเย็นนะฮะ
ก็ในช่วงเวลาที่ตำรวจเนี่ยนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนั่นแหละแต่ก็ต้องขยายผลต่อคดีนี้